รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าสวนลุมพินีเนี่ยที่มีเยอะมากๆเนี่ยตัวเหี้ยหรือตัวเงินตัวทอง
เยอะมากจริงคือเรียกให้ถูกต้องตามหลักภาษาไทยก็คือเรียกว่าตัวเฮีย
แต่ถ้าเกิดจะให้เพราะหน่อยเราก็เรียกว่าตัวเงินตัวทอง
คือก่อนหน้านี้เมื่อสองปีก่อนมีการจัดระเบียบไปแล้วรอบหนึ่งเนอะที่เราเป็นข่าวใหญ่ไปว่าเออไปเอาตะข่ายไปจับไปอะไรคนก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าสงสารตัวเฮียเพราะว่าเขาก็อยู่ของเขาปกติอะ
คือมันอยู่ด้วยระบบนิเวศอย่างขาวดินนี่ก็เยอะใช่

มีน้ำมีอะไรพวกนี้นะฮะคือตัวเฮียอย่างนี้มันชอบ
ใช่แล้วคนก็สงสารนะตอนเมื่อสองปีก่อนที่เจ้าหน้าที่ไปจับอะ
คือในมุมของกรทมหรือว่าผู้ที่ดูแลสวนลุมเนี่ยเขาก็มองว่ามันรบกวนผู้ที่มาออกกำลังกาย
ประชาชนที่มาใช้ที่นี้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจออกกำลังกายนักท่องเที่ยว
นอกจากรบกวนแล้วเกิดเผลอไปทำมันไปทำร้ายเขาขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไง
แต่ก่อนหน้านี้ก็เคยไปสัมภาษณ์คนที่เขาไปเที่ยวสวนลุมนะ
เขาบอกว่าเขาไม่กลัวแล้วก็มีภาพนอนมันก็เดินอะไรกันไปเขาก็อยู่ร่วมกันได้
คือคนไปเที่ยวเขาบอกเขาไม่กลัวเพราะไปแล้วก็เห็นเป็นประจำ
ผู้เชี่ยวชาญก็บอกว่าถ้าไม่ไปทำร้ายมันก่อนมันก็ไม่ทำร้ายใครอยู่แล้วมันกลัวคนซะด้วยซ้ำ
แต่ทีนี้ค่ะคือเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าพอวันเวลาผ่านไปจำนวนมันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยในสวนลุมเนี่ยเนี่ย
มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยทางกรุงเทพหานครก็เลยประสานไปที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้เข้าไปจับเพราะว่ากลัวว่าพอมันเยอะมากเนี่ยมันจะสร้างความเดือดร้อนรำคาญหรือเปล่า สำหรับ ใช่ขออีกรอบหนึ่งได้ไหม ผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนางสาวการ ครับ จะให้จับ อีกรอบนึงเงี้ยเหรอ อืม

เขาก็เลยบอกว่าให้เจ้าหน้าที่ไปเดินนับดูแล้วก็ไปจับไปจัดระเบียบให้หน่อย
ทางสำนักเขาเลยบอกว่าเดินนับเนี่ยตัวเลขมันอาจจะคลาดเคลื่อนนะ
เดินไปเดินไปมันก็เดินจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งบางทีมันงงนะเดินนับอะ
ตรงนั้นก็เฮียตรงนี้ก็เฮียคือเฮียเต็มไปหมดอย่างนี้หรอ
จริงเดินนับไปตัวเลขมันงงค่ะนักวิจัยของสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าเขาบอก
เคยไปนับแล้วมันไม่ถึงสี่ร้อยนะหนึ่งร้อยหกสิบตัวเท่านั้นเอง
แล้วก็สองปีก่อนเคยจัดระเบียบจับตัวเฮียครั้งใหญ่ในสวนลุมไปแล้ว
แล้วตอนนั้นคนก็วิจารณ์นะว่ามันไม่เหมาะหรือเปล่ามันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครเลย
คนที่เขาไปเที่ยวสวนลุมก็คุ้นเคยกับพวกมันอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
ผู้อำนวยการสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าเขาบอกว่าเสนอแนะทางกรุงเทพมหานครแบบนี้ค่ะ
จัดกิจกรรมเลยดีกว่านับตัวเงินตัวทองร่วมกัน

จะได้ได้ตัวเลขที่ตรงกัน
ว่าตัวเลขของกรทมกับตัวเลขของทางสำนักอนุรักษ์เนี่ยมันตรงกันไหม
ไปเดินด้วยกันแล้วนับด้วยกัน
แล้วจัดเป็นกิจกรรมอย่างนี้มันจะต้องมีเหมือนกับ
ใครนับได้เยอะที่สุดใครชนะที่สุดเนี่ย
มันก็จะต้องยังไงต้องโปรโมทกิจกรรมยังไง
เขาบอกว่าใครเฮียมากที่สุดอย่างนี้เหรอ?
เขาเสนอ เสนอให้เด็กและเยาวชนมาร่วมกิจกรรม ยังมีคนอยากชนะไหม
มาร่วมกิจกรรมบอกว่าจัดเป็นเทศกาลนับตัวเฮียสวนลุมกันเลยดีกว่าเนี่ยค่ะ
คือนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยที่เขาไปเที่ยวสวนลุมเนี่ย
รายเขาไปเพื่อจะไปดูตัวเฮียนะคะ

ไม่มีเขาไม่เห็นเขาอยากจะมาดูเป็นของแปลกหาดูยาก
จริงแล้วถ้าแบบทำเป็นโครงการพิเศษคือชมตัวเฮียในสวนลุมอะไรแบบนี้
มันน่าจะได้รับความสนใจไม่น้อยอันนี้เขามองอีกมุมหนึ่งนะ
ดีกว่าจับแล้วเอาไปปล่อยอืมมันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่แท้จริงอืม
แต่ว่าการควบคุมจำนวนของมันเนี่ยค่ะอาจจะช่วยได้
เช่นพอถึงฤดูการวางไข่ก็ให้ไปเก็บไข่ออกมาเอาไปทำลาย
แต่ไม่ใช่ปล่อยจนมันเยอะแล้วก็ไปจับมันเอาตะข่ายไปจับเอาอะไรไปจับแล้วไปปล่อยที่อื่นเนี่ย
มันไม่น่าจะเหมาะมันไม่น่าจะใช่ทางออกที่ถูกอะไรแบบนี้
คือในมุมกรทมเขาก็มองว่ามันรบกวนแล้วอาจจะไม่ปลอดภัย
เคยไปทำข่าวไปเดินนับเหมือนกันใช่ไหมคือ

คิดถึงคำอุทานได้เหมือนกันนะมันอาจจะเป็นที่มาของอุทานก็ได้นะ
สำหรับคนที่กลัวนะ เดินเดินไปแล้วแบบ เขาบอกว่า
พอมันโผล่มาก็ เฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ใช่ไหมมันก็เป็นคำอุทาน
เออคือชื่อจริงของมันคือตัวเฮียแต่ว่าคนเอามาใช้เป็นคำหยาบ
เพราะว่าพฤติกรรมของมันนะคะชอบไปกินของเน่าของสกปรกของเน่าของเหม็น
อะไรแบบเนี้ยก็เลยเอาคำชื่อมันเนี่ยมากลายเป็นคำหยาบจริง
แล้วคำว่าเฮี่ยมไม่ใช่คำหยาบคนนั่นแหละมาใช้กันเอง

เดี๋ยวดูในมุมของทาง นางอารมณ์วงมหานะครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานสวนสาธารณะสำนักสิ่งแวดล้อมกรุงเทพมหานครนะครับ
ท่านบอกว่าจากการสำรวจพบว่าจำนวนตัวเฮียในสวนลุมเพิ่มขึ้นทุกปี
จึงต้องประสานสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าให้มาจับ
เพราะมันอาจจะกระทบกับนักท่องเที่ยว
แต่จากการหารือกับสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าแล้วเห็นว่าจำนวนตัวเงินตัวทองหรือตัวเฮียในสวนลุม
มันก็ยังไม่ได้หนาแน่นถึงขั้นที่ต้องจับออกไป
อีกทั้งยังได้ท้วงติงมาตรฐานการนับจำนวนของเจ้าหน้าที่กรทม
พร้อมกับให้อาสาสมัครให้เข้ามาช่วยกันนับใหม่
จะได้ชัดเจนนะครับซึ่งเรื่องนี้กรทมจะหารือกับสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่าอีกครั้งหนึ่ง
แต่หากลองคำนวณจากพื้นที่สวนลุมทั้งหมดนะครับ
พื้นที่สวนรุมมีสวนลุมเนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมดสามร้อยหกสิบไร่
ถ้าเอาที่กรทมนับนะ ตอนนี้มีตัวเฮียสี่ร้อยตัวในพื้นที่หนึ่งไร่
จะมีตัวเฮียอาศัยอยู่ประมาณหนึ่งตัว ถ้าคิดเฉลี่ยนะพื้นที่
แต่ถ้าสำนักอนุรักษ์บอกว่ามันน่าจะมีสักประมาณแค่๑๖๐ตัว
ก็เท่ากับว่าพื้นที่สวนลุมสองไร่จะพบตัวเฮียอาศัยอยู่หนึ่งตัว
แต่อันนี้เขาเฉลี่ยตามพื้นที่กับอัตราตัวไงมันไม่ได้อยู่ กระจาย
เราแบ่งกันนะพื้นที่เธออยู่สองไร่ฉันอยู่สองไร่
มันไม่ใช่อย่างนั้นไง มันอยู่ตามแหล่งน้ำตามแหล่งที่มันอยู่อาศัยของมันเนี่ยนะครับบางทีอยู่รวมกัน
แต่ถ้าดูตัวเลขเมื่อปีห้าเก้านะครับกรทมจับตัวเงินตัวทองในสวนลุมไปหนึ่งร้อยห้าสิบตัว
อันนี้เป็นภาพที่เคยจับกันนะฮะจากทั้งหมดสี่ร้อยตัวปีหกศูนย์จับไปหนึ่งร้อยห้าสิบตัว
ส่งต่อไปที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนจังหวัดราชบุรีซึ่งมีพื้นที่อยู่ สองพัน ไร่ที่นั่น
แล้วก็ศึกษาหาแนวทางควบคุมปริมาณแต่ทีนี้เนี่ยแม้ว่าจะจับไปแล้วปีหนึ่งก็ร้อยกว่าตัวนะคุณเขียนมาสอน
แต่ตัวเฮียหนึ่งตัวเนี่ยมันขยายพันธุ์ก็คือหนึ่งตัวออกไข่ได้ สิบห้าถึงสิบแปด ฟอง แล้วโอกาสรอดเนี่ยมันร้อยละเก้า
เพราะฉะนั้นถ้าไม่จับออกไปเพิ่มอีกมันก็ขึ้นมาเรื่อยมันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยส่งผลต่อทัศนียภาพ
บางตัวมีขนาดใหญ่ถึงสามเมตรก็มี
ออกมาเดินทีนึงถ้ามันไม่ออกไปไหนนะ

ว่าจะเอายังไงจะจับเพิ่มไม่จับเพิ่มยังไง
แล้วก็จะนับปริมาณให้แน่ชัดยังไง แต่ทีนี้เรามาดูว่าตัวเงินตัวทองหรือตัวเฮียเนี่ย
ความจริงแล้ว ความมีประโยชน์ของมันในระบบนิเวศในระบบวงจรชีวิตสัตว์เนี่ย
มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่คนคิดความหมายของชื่อมันเลยนะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราเคยทำคลิปเอาไว้เรื่องของตัวเฮีย
ว่าประโยชน์ของมันเป็นยังไงเรื่องของการที่มันอยู่การย้ายมันออกจากสวนลุมมันจะเป็นอะไรยังไงนะครับ

ท่านลองดูตัวไหวนะครับ
ภูมิแบบเครื่องแรงมากแรงแย่เยี่ยมทรงความแรงเหลือโลคสิทธิ์
คืออีกมุมหนึ่งมันจะได้ไปอยู่ในที่ที่มันมีระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์มากกว่าเดิมด้วยนะ
ค่ะ พื้นที่ สองพัน ไร่เนี่ย นะแต่ตรงเนี้ยเราก็เลยทำมาให้ดูว่าเออ ชีวิตมันในสวนลุมมันบอกมันก็ไม่ทำร้ายใคร
แล้วเราทำเพลงให้น่ารักเชียกุ๊กกิ๊กฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้ง
ใช่เราก็เอาให้เข้ากับ การเดินการวิ่งของมัน